ไทยก่อนเมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี

เรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องหมูแพง
คอรมอเคาะเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้าน

ไม่ว่าจะเป็นหมูไม่ว่าจะเป็นไก่ไม่ว่าจะเป็นไข่นะครับ
และตอนนี้ทุกสิ่งอย่างที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชน
คอรมอเคาะให้เรียบร้อยแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท
และลุงตู่ยังกำชับกระทรวงพาณิชย์ด้วย
งอกมันเยอะหน่อยงอกอะไรครับ

ช่วยงอกร้านทงฟ้าเนี่ยออกมาให้เยอะหน่อย
ทุกวันนี้เนี่ยอย่างสุประโชคก็ไม่ค่อยมีอันจะกินกัน

เปิดแมพหาไม่เจอแมพมันงง

ร้านทงฟ้าเนี่ยจะมีแต่ของราคาถูกกว่าท้องตลาด
ไม่แต่เอาจริงนะมันแก้ปัญหาได้จริงเหรอ?

คุณรสลินอย่าเพิ่งไปไหนเชิญต่อที่หน้าจอตรงนี้
โทนี่วุฒิซ่ามอดีตนายกทักษิณชินวัฒน์ฮะ
เขาจัดทุกวันอังคาร จัดทุกวันอังคารพูดเรื่องของหมูแพงของแพงค่าแรงถูกฮะ
ลุงโทนี่ก็คืออดีตนายกทักษิณสอนมวยลุงตู่
สอนมวยลุงตู่เรื่องอะไรเอาเอาเอากติกากฎไปสามข้อเรื่องหมูก่อน
เรื่องหมูเนี่ยห้ามส่งออกแล้วก็ต้องยอมนำเข้า
ที่สำคัญตอนนี้ทำได้เลยส่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมู
ไปให้ฟาร์มเล็กฟาร์มขนาดกลางให้ช่วยกันเลี้ยง
จะได้มีผลผลิตหมูออกสู่ท้องตลาดได้อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
แค่นี้ถ้าทำแค่นี้รับรองว่าราคาหมูจะคลี่คลายภายในไม่กี่วัน
คือสิ่งที่คุณโทนี่พูดเนี่ยคือมันหลักเกณฑ์หลักการเบสิกมากเลยนะคะ
ก็ไม่ทำไงเขาก็ยังไม่ได้ทำไง คือ

แสดงทัศนะไป ฮะอย่าง เป็นทางการนี่ระดับอดีตนายกรัฐมนตรี โอ้โห ค่ะ
พูดถึงนายกรัฐมนตรีลุงตู่ในปัจจุบันนะครับ
เพราะฉะนั้นฟังลุงโทนี่อีกที
ลุงโทนี่เนี่ยติดโอมิครอนด้วยเดี๋ยวฟังเรื่องนี้ก่อนฮะ ค่ะ แทนที่จะให้เงินไปพันสี่ร้อยล้านกระทรวงพาณิชย์ สดสดร้อนร้อนๆชนะประชาธิปชนะเลือกตั้งมาเนี่ยเอาไปพันสี่ร้อยล้านไปซื้อไก่ถูกไอ้ซื้อไก่แพงมาขายถูกเนี่ย ไม่มันไม่ช่วยอะไรหรอกครับ มันไม่ช่วยอะไรจริงๆเพราะว่าการบริโภคมันมากกว่านั้นเยอะ การมาทำอย่างนี้

ร่วมมากกว่าช่วยประชาชนผมว่าเสียดายตังค์เปล่า พันสี่ร้อย ล้าน

ธงฟ้า ลุงโทนี่วูดซัมเลยบอกข้ามทวีปเลย อันนี้ไม่ใช่การแก้ปัญหา
มันแค่การสมานฉันท์ สมานฉันท์ในชุกในช่วงที่มีการเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมาเท่านั้นเอง ลุงโทนี่เฮ้ยหน้าตาสดใส สมานฉันท์ เออ
ปกติเนี่ยแกบอกแกป่วย แกติดโควิด ทั้งๆที่แกฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะ เข็มสี่แล้วนะ ใช่ คือไปไหนไม่ได้เหมือนกัน ติดโควิด ติดโอมิครอนด้วยฮะ แกป่วย แต่ดูไม่ป่วยนะคะ แล้วเหมือนอยู่บ้านด้วยใช่ไหม
แต่ติดโอมิครอนก็โอมิครอนเถอะนี่สอนมวยรัฐบาล
ผ่านข้ามทวีปมาเลยทีเดียวเรื่องของหมูแพงฮะ

ทีนี้ตั้งคำถามกันต่อว่าหมูแพงหมูแพงอะค่ะ
ทีนี้หมูแพงเนี่ยฟาร์มฟาร์มต่างนี่บอกว่าหมูล้นฟาร์มนะคะ
หมูล้นฟาร์มนับหมื่นตัวถ้าเกิดเราไปดูที่ระยองเนี่ย
เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูบอกชัดเจนเลยนะ
มาดูที่ล้าวฉันไหมมาดูที่ล้าวฉันไหมคะ

ไม่ได้ขาดค่ะอันนี้ไม่ใช่ภาพนี้นะคะคนละภาพกัน
อันนี้ภาพที่ร้านโจ๊กที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ

หนึ่งไทยรัฐวันนี้ชัดเจนพาดหัวข่าวใหญ่มาเริ่มเทิม
คือเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูบอกว่าราคาหน้าฟาร์มเนี่ยหกสิบบาท อืม
แต่ปลายทางพี่ซื้อกิโลละเท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยกว่า
ตั้งลบด้วยหกสิบไอ้ส่วนต่างตรงนี้ประมาณเท่าไหร่คะ

หายไปไหนหายไปไหนเพราะฉะนั้นนายกบอกว่าจะสำรวจสาเหตุราคาหมูแพง
มาดูตรงนี้ก่อนไม่ต้องไปสำรวจเนี่ย
ไปดูเลยที่ระยองระยองเนี่ยฟาร์มหมูสักประมาณสามร้อยฟาร์ม
ตอนนี้รอการขายไอ้หมูที่กำลังรอการขายเกือบแสนตัว
แล้วฟาร์มนี้ไม่มีโรคนะฮะฟาร์มนี้ปลอดโรค
แต่หมูไม่มีคนรับไปนี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นประเด็นใหญ่เลยนะคะ

ฝากถามว่าใครเป็นคนขึ้นราคาหมูมันไปกักตุนอยู่ที่ใคร
เจ้าใหญ่เข้าไปคลองตลาดหรือเปล่า
แสดงว่าถ้าฟังแบบนี้เนี่ยหมูไม่ได้ขาดตลาดนะ
เอาลงไปดูให้มันตรงจุดสิ ค่ะหมูล้นตลาดด้วยซ้ำ
ถ้าเกิดว่าเอาจากระยองจากจันทบุรีจากตราดเนี่ยนะ

เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะคะอีกหนึ่งเรื่อง